เขา ทำไม ทำไมทำไมไปเร็วไปเร็ว พี่กบ มันโหดมาก การกินกากหมูถูกวิธีเทลง
ไปอย่างนี้เลย เรากินรวม ราดน้ำจิ้ม โอเคโอเคค่ะ อืมไม่หรอ ต้องราดน้ำจิ้มนะคะ เมนูเด็ดของร้าน
เค ค่ะ โอเค หนึ่ง

ทันแล้วไม่ทันแล้วใส่ไปใส่ไปใส่ไปใส่ไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกไปไป ไป เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เอามือดิพี่

ไม่ต้องร้องไห้น้อง
ไม่ต้องร้องไห้ คนอย่างพี่
พี่จะไม่ทำให้พัดเจ็บช้ำพี่จะไม่แพ้ไอ้
กูเด็ดขาด

หมดแล้ว เฮ้ยหมดแล้ววะ หมดแล้วเว้ย ไป
ไม่ต้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแล้วลูกไม่ต้องร้องแล้วมา กูเอง เดี๋ยวหนูซื้อประกันให้นะ ไปไปไปไปไป

กากหมูใช่เลยอย่างเร็ว
เลย ชอบมาก ไปเลยไปเลย ไปแล้วนะคะ

เลยครับ และตอนนี้ทีมของคุณพระกุ้งได้กลับมาพลิกเป็นผู้ชนะ และตอนนี้เขากำลังรีบออกเดิน

ร้านที่สามซึ่งเป็นร้านสุดท้ายเรามาดูกันว่า
ทีมของคุณกอล์ฟจะสามารถตามทันได้
รือไม่ ไปไปไปไปไปไปไปไป ถึงก่อนดิ ไหนวะ นี่เหรอ เฮ้ยเราถึงก่อน เฮ้ยทางนี้ทางเข้าทางนี้ครับผมร้านที่สาม สามเสนวิลล่า ร้านอาหารใน
ตำนานที่ต่อยอดความอร่อยกว่า สี่สิบ ปี การันตีด้วยรางวัลระดับประเทศ ท่ามกลาง
บรรยากาศสบายๆเป็นส่วนตัว ล้อมรอบด้วยสวนสวย ร้านอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์
ก่อนถึงสะพานพระนั่งเกล้า
มาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว นี่ไงนี่ไง ตรงไหนนะ ทีมคุณพลากุ้งได้
ทีมของคุณกอล์ฟมาถึงล่าช้ากว่าคุณพระกุ้ง เขาจึงพยายามที่จะคว้าชัยชนะในครั้งนี้ ด้วยทุกวิธีที่พวกเขาจะทำ
มาเลยค่ะสดเลยค่ะ

ไว้ที่จำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบบาท ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วกินเร็วกินเร็วกินเร็ว และ

ในวันนี้ก็คือ เมนูเนื้อนางาซากิเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น ซึ่งถือได้ว่า

ทางนู้นแล้ว เร็วผมไปก่อนแล้ว ไม่อยากรีบกินเลย มาเลยครับ สวัสดีค่ะ นี่ของพี่กุ้งผ้าใช่ไหม
ผ้ากุ้งครับผม แหมเล่นมุกเลยอะไรอะ
อันนี้จะเป็นนางาสกิโฮบะนะคะ ของพี่วางตังไว้ที่ พันแปดร้อยค่ะ พันแปด
ใช่ค่ะพี่จะได้สองเตาค่ะ สองเตา
ใช่ ค่ะ อ๋อ พี่ แล้วอีกเตาหนึ่งอะคะ
เดี๋ยวตามมาติดๆ ค่ะ ค่ะ อ๋อมาเลย ค่ะพี่ อืม อร่อย อืม อืม เนื้อ เนื้อนุ่มมาก ไหน มามามา มา พี่พี่พี่
นี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่

อย่าไปผิดโต๊ะสิโต๊ะนี้โต๊ะนี้

อยมากค่ะ

ก้มไป หมดแล้วไป ไปเลย เร็ว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ

ขอบคุณค่ะ อะไรอะไรอะไร

และตอนนี้ทั้งสองทีมได้เดินทางออกจากร้านสุดท้ายพร้อมกัน
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

ใครขึ้นก่อน

ผมไม่ทราบนะครับว่าใครเอารถจอดไว้ก่อนกันนะครับ อ่า
แต่คนที่มาถึงตัวผมก่อน

พัดชาพัดชาผลักหัวหนูเมื่อกี้พัชชา

ทีมคุณพลากุ้งด้วยนะครับและคุณ เปรี้ยว ครับ

เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญพี่

คุณก๊อฟเบญจพลและคุณพลากุ้ง
ที่จะนำทีมไปปฏิบัติภารกิจ